วันนี้นะครับไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะครับว่า
ท่ามกลางความเป็นห่วงและความกังวลว่าตอนนี้
พระราชาคณะรูปใดจะขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระสังฆราช
ถ้าหากว่าเกิดความที่จะไม่ได้เป็นไปตามข้อกฎหมายต่าง

ท่ามกลางกระแสความคิดเห็นของประชาชนคณะสงฆ์

ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและฝ่ายที่คัดค้านต่อการแต่งตั้ง
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
เพื่อทุนกล้าวทุนกระหม่อมสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
ตามข้อบรรยัติในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ลองมาดูกันนะครับว่าถ้าหากว่าสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ไม่สามารถรับตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชได้
จะมีสมเด็จพระราชาคณะรูปไหนที่อยู่ลำดับถัดไป
ในการพิจารณารับตำแหน่งประมุขของวงการพระพุทธศาสนาครับ
โดยเมื่อเรียงลำดับความอาวุโสโดยสมณศักดิ์จะพบลำดับดังนี้นะครับ
ลำดับที่ หนึ่ง สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ฝ่ายธรรมยุทธ์
เจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศาลามวรวิหาร
อายุ เก้าสิบแปด ปี เจ็ดสิบเก้า พรรษา แต่ปัจจุบันมีปัญหาเรื่องสุขภาพครับ
ลำดับที่สองสมเด็จพระมหามุณีวงศ์ฝ่ายธรรมยุทธ์
เจ้าอาวาสวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
อายุ แปดสิบเก้า ปี หกสิบแปด พรรษา
ลำดับที่สามนะครับสมเด็จพระวรรณรัฐฝ่ายธรรมยุทธ์
เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
อายุ แปดสิบ ปี หกสิบ พรรษาครับ
จากข้อมูลพบว่าหากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ไม่สามารถที่จะขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชได้

ลำดับถัดไปก็คือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ฝ่ายธรรมยุทธ์
วัดสัมพันธวงศาราม วรวิหาร
แต่ปัจจุบันท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
และอาจเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะสละสิทธิ์
ให้สมเด็จพระมหามุนีวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม

โดยเมื่อครั้งที่มีการสถาปนาสมเด็จพระยานสังวร
เด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้า
สมเด็จพระราชาคณะที่มีความอาวุโสลำดับแรกและลำดับที่สอง
ได้สละตำแหน่งนี้ให้สมเด็จพระญาณสังวร ซึ่งเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่มีอาวุโสลำดับที่ สาม
ได้ขึ้นเป็นประมุขสงฆ์ของไทยลำดับที่ สิบเก้า นั่นเองครับ